สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะท้องฟ้าบ้านเราหลังกลางเดือนนี้ไป
แทบจะมองไม่เห็นแสงแดดค่ะจะมีแต่เมฆอุ้มฝนบนท้องฟ้า
เนื่องจากอิทธิพลของมรสุมฝนประจำฤดูนะคะที่ยังพัดปกคลุมทั้งสองฝั่ง

นอกจากนี้ยังมีห่อมความกดอากาศต่ำค่ะปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้
ปัจจัยนี้ทำให้ประเทศไทยของเรามีฝนตลอดนะคะตั้งแต่หลังกลางเดือนนี้เป็นต้นไป
และคาดว่าจะตกลากยาวไปจนถึงช่วงเข้าพรรษาค่ะ
คุณผู้ชมคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอาศัยอยู่บริเวณพื้นที่รุ่มต่ำ
ต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากอันตรายจากฝนตกหนักเอาไว้ด้วยค่ะ
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่ยุโรปค่ะประเทศไทยฝนตกหนักที่นั่นก็ฝนตกหนักไม่แพ้กัน
เรียกได้ว่าตกแบบไม่ลืมหูลืมตาค่ะคุณผู้ชมโดยเฉพาะในประเทศเบลเยียมและประเทศเยอรมนีค่ะ
นี่คือภาพของประเทศเบลเยียม นี่ถ้าเกิดมองไม่มองดีๆ ไม่รู้นะคะว่านี่ไม่ใช่คลองแต่ว่าเป็นใจกลางเมืองค่ะ
เบลเยี่ยมเนี่ยต้องเผชิญกับฝนตกหนักต่อเนื่องนานหลายวันนะคะ
ส่วนเยอรมนีก็เช่นกันในเยอรมนีเนี่ยมีผู้เสียชีวิตไปแล้วกว่า สามสิบ ศพด้วย
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ